เปลี่ยนอารมณ์นิดนึงคุณผู้ชมค่ะดิฉันมีเรื่องอยากจะบอกอยากจะเมาเหลือเกิน
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันติดเรื่องราวขึ้นมาในยูทูปเลย
เป็นแบบความท็อปชาร์ตของเราเป็นช่วงใหม่ของบันเทิงไทยรัฐ
แฉแหลกแยกวิภาอันนี้เจวิของเรานะคะจำหน้าเจวิไว้ให้ดี
ขับรถสีแดงนะคะคือเราเปิดศักราชมาพี่แจ๊คอย่างที่บอกไปว่า
เสิร์ฟความแซ่บสุดอะไรสุดกับช่วงของเราแฉแหลกแยกวิภา
นี่ประเดิมตอนแรกของเราเมื่อวันเสาร์กับตอน
เอ่ยนักร้องเคยหล่อหลอกฟันแฟนคลับเละเทะ
ใบ้ให้นิดนึงว่านักร้องคนนี้ไม่ใช่ซามุไรนะคะ ใครคะ
แต่เขาหลอกฟันว่าอย่างนี้คนแฉนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
เห็นว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อสวาสนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าเป็นพยาบาล
ดีกีพยาบาลด้วยมารู้ตัวอีกทีว่า
พอนักร้องตัวดีเนี่ยก็ใช้มุก in love แบบลับนะครับ
กับชะนีคนอื่นอีกเพียบเลยนะคะก็เลยต้องขอ
มันแค้นฝังอกไงคุณก็เลยต้องออกมาแฉ
คนอื่นได้รับรู้พฤติกรรมของนักร้องจอมฟันคนนี้ว่าอย่างนี้
อย่างที่บอกไปโอ้โหคุณค่ะเจวิของเราได้รับความนิยมจากชาวเน็ตจริง
ว่าเป็นคนนู้นหรือเปล่าใช่คนนั้นหรือเปล่านะคะ
เรียกว่าวินวินกันไปนะฮะชาวเน็ตบอกว่าบางคนนะฮะ
แต่ที่แน่ก็เป็นข้อคิดนะคุณผู้ชมเราเป็นสาวเนาะ
ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นดารงดาราหรือว่าเห็นเป็นใครก็ตามเห็นใครหล่อนิดนึง
ไว้ใจใครง่ายระวังน้ำตาจะตกในน้ำตาเช็ดหัวเข่าแบบไม่รู้ตัวนะจ๊ะสาว
ติดตามเรื่องลึกลับเช้าของซุปตาในวงการกับเจวิ
ในแชร์แหลกแยกวิพาได้ทุกเย็นวันเสาร์
เวลาประมาณห้าโมงสี่สิบเราก็เจอกันแล้วนะคะ

ถูกต้องนะคะเป็นบันเทิงช่วงใหม่เสาร์อาทิตย์ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ

นี่ดิฉันไม่มีไฝนะดิฉันไม่ใช่เจวิมีไฝหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีนะคะใสไม่เคยแฉใครนะคะ
แต่ถามว่าเป็นใครก็ไม่บอกแล้วกัน
เดากันเองแนะนำอยากรู้เป็นใครไปไล่อ่านคอมเมนต์